อ้ายอ้ายขอหมอลำนะจ๊ะ

ไม่รู้หมอลำละกะลำแบบไหน

ฉันเองยังไม่เข้าใจ

ไอ้คนร้องก็สนุกหยอกแต่เจ้าของเพลงอะ

เราอ่านข่าวพี่แกเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ สามสี่ ครั้ง

พี่ต้อยเนี่ยบอกกับคุณเรือนขวัญคือดิฉันเอง

ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะอย่างมากเลย
เพราะว่าป่วยรักษาอาการของกระเพาะอาหารอักเสบเนี่ย
ไม่หายขาดสักทีแถมยังตรวจพบติ่งเนื้อที่ลำไส้อีก
ฟังดูแล้วอาการหนักเหมือนกันนะพี่
ซึ่งตอนนั้นค่ะต้องทำการผ่าตัดอย่างด่วนเลยนะ
เพื่อนำชิ้นเนื้อดังกล่าวไปตรวจหาเชื้อมะเร็ง
ตอนนั้นระหว่างรอผลตรวจก็ภาวนาตลอดเลย
นึกถึงหน้าพระในบ้านอย่างคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยคุ้มครอง
ให้ผลการตรวจออกมาไม่ร้ายแรงค่ะและต้องบอกว่าสิ่งที่ภาวนานั้น
มันสมหวังดั่งใจจริงคุณผู้ชม
เพราะว่าผลชิ้นเนื้อเป็นเพียงไส้ติ่งที่มันบวม
ไม่ใช่เนื้อร้ายแต่อย่างใดซึ่งพอออกจากโรงพยาบาลมานะ
ก็ได้กลับไปหาพระที่บ้านที่จังหวัดอุดรธานี
ก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละรวมถึงเดินสายทำบุญไหว้พระ
พี่ไม่บ่นแต่ว่าแม่บ้านเขาจะบ่นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ถ้าไม่เป็นอะไรก็เราก็เหมือนกับคน หลับตา

แต่ที่ดีอย่างหนึ่งคือว่า เราไปหาหมอบ่อย
สิ่งต่อไปที่จะทำก็คือว่าเราจะเริ่มออกกำลังกายหน่อยแล้ว
เราก็ฟังอาการพี่เขาเล่าไป

กินไปพี่เขาก็เล่าไป
เธอไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเธอแซ่บอย่างเดียวเลย นะคะ
เดี๋ยวมีสกู๊ปมาฝากกันด้วยรอติดตามกันด้วย นะคะ อ่า
ไปบุกครัวบุกบ้านพี่ต้อยหมวกแดงจ้า อืม